คุณผู้ชมครับมาปิดท้ายที่เรื่องของรายงานพิเศษ
เรื่องนี้คุณผู้ชมกับเรื่องของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนะครับ
เนื่องจากว่าเขาไปร่วมออกบูธนะครับที่งานบ้านและสวนแฟร์ครับ
ไปให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนเรื่องของการสร้างบ้านแบบประหยัดพลังงานติดตามพร้อมกันครับ โมเดลบ้านต้นแบบดีๆรักพลังงาน สี่ ประเภท คือบ้านดีๆรักดิน บ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านดีๆรักน้ำ บ้านชั้นเดียวใต้ถุนสูง บ้านดีๆรักฟ้า บ้านเดี่ยวสองชั้น และบ้าน
ดีๆรักกัน บ้านทาวน์เฮาส์สำหรับครอบครัวใหญ่ ออกแบบมาโดยมีแนวคิดหลักคือ ลดการใช้พลังงานพื้นฐานภายในบ้าน แยกส่วนพื้นที่ที่ใช้พลังงานต่างกัน รองรับการติดตั้
ออกแบบให้ใช้วัสดุในการก่อสร้างที่สามารถหาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปเป็นหลัก
โดยทุกแบบบ้านที่พัฒนาขึ้นมาจะมีค่าการใช้พลังงานที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย
ซึ่งได้จากการสำรวจถึงร้อยละสิบถึงสามสิบ ขึ้นอยู่กับแต่ละแบบบ้าน
เดลตัวอย่างแบบบ้านเหล่านี้นำมาจัดแสดงภายในบูธนิทัศกาลบ้านประหยัดพลังงาน
เพื่อให้ประชาชนที่มาชมงานสามารถศึกษาแบบบ้านดีๆรักพลังงานทั้ง สิบสอง แบบ
และสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ซึ่งสามารถนำไปก่อสร้างได้จริง มีพิมพ์เขียวพร้อมสำหรับใช้เป็นแบบในการก่อสร้าง
เรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยทางกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานเนี่ย

แต่สิ่งที่ง่ายก็คือว่าเราจะให้ใครมาช่วยประหยัดพลังงานให้เราก็คือประชาชน
ประชาชนนี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ที่สุด
ประชาชนจะประหยัดพลังงานได้เนี่ยก็คือในส่วนของบ้านอยู่อาศัยนะครับ
พอบ้านอยู่อาศัยเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอออย่างนี้น่าจะมีการออกแบบนะ
บ้านที่ประหยัดพลังงานให้กับประชาชนได้ใช้
ก็เป็นที่มาที่ว่าเราออกแบบในปีที่ผ่านมานะครับ
มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่รูปแบบนะครับ
รูปแบบนี้ก็จะมีแบบบ้านอยู่สิบสองแบบให้ประชาชนได้เลือก
พอจัดทำโครงการบ้านต้นแบบดีๆรักพลังงานขึ้น
เพื่อให้ประชาชนหรือผู้ประกอบการเลือกไปเป็นแนวทางการออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน
ซึ่งพอได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับแนวคิดบ้านประหยัดพลังงาน
และมีการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจสู่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง
การสร้างบ้านประหยัดพลังงานไม่ได้ยาก หรือมีราคาแพงอย่างที่เข้าใจ
การออกแบบที่ดีการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมตั้งแต่การก่อสร้างนั้น
จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยได้บ้านที่สวยงามทันสมัยอยู่สบาย
และลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไปพร้อมกันด้วย
ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแบบบ้านประหยัดพลังงาน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพัน